คุณช่วงนี้ชาวบ้านเนี่ยเขาล่ำลือกันว่า มีคนเสียชีวิตไม่รู้สาเหตุเนี่ยต่อเนื่องเลยนะคุณผู้ชม ว่า
ศพหนึ่งก็แล้วสองศพสามศพจนล่าสุด ศพแรกผ่าน ไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป
เรื่องนี้มันก็เป็นความเชื่อน้องใบตอง
จนตอนนี้ตายล่าสุดเจ็ดศพแล้วอะ
ชาวบ้านก็เลยน่าจะเป็นเพราะว่าผีแม่ม่ายมาอารวาส
ดิฉันเห็นว่าบ้านตลอดข่าวของเราเนี่ยมีสุภาพบุรุษหนุ่มอยู่หนึ่งคนคือคุณชนะ
ก็เลยมาแขวนเอาไว้เพื่อความสบายใจแบบนี้

คือจะบอกอย่างหนึ่งนะในสตูดิโอเราเนี่ยนะ
อันนี้ยืนยันว่าไม่มีผีแม่ม่ายแน่นอน

ผีไม่มัวเนี่ยตัวนั้นจะเป็นยังไงดิฉันว่า

แต่ตัวที่ชาวบ้านเขาพากันจับก็คือผีแม่ม่าย

คือเขาจะขับรถไปตอนกลางคืน

วิธีการเขาเป็นยังไงคุณผู้ชมไปดูดีกว่าค่ะ

เสียงดังโวยวายแล้วขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนี้
เผินถ้าคนไม่ได้ติดตามถามชาวบ้าน

แต่นี่คือกระบวนการจับผีของชาวบ้าน
ที่บ้านทุ่งกงหมู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชม
อยู่ที่อำเภอวังเจ้าจังหวัดตาก
ช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมานี่แหละเขาใช้วิธีการขี่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยตระเวน
ไปตามเส้นทางต่างในหมู่บ้าน
แล้วก็ใช้แหทอดเพื่อจับผีแม่ม่าย
รวมถึงพูดผีปีศาจต่างที่หลบซ่อนอยู่ในหมู่บ้าน
แล้วก็จะเอามาทำพิธีต่อไป
จนกระทั่งเมื่อวันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขาก็ไปเล่าให้กับผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านฟัง
เขาก็เลยแนะนำว่าเอาอย่างนี้ละกัน
ให้ใช้วิธีผูกผ้าแดงหรือว่าแขวนเสื้อสีแดงเอาไว้หน้าบ้าน
เพื่อเป็นการแก้เคล็ดเพื่อเป็นการป้องกันพูดผีที่จะเข้ามาเอาชีวิต
แล้วก็ยังต้องเอาด้ายสายสินผูกโยงไปทุกหลังคาเรือนด้วย
แล้วให้เขียนข้อความติดหน้าบ้านเอาไว้ด้วยบอกว่า

เพราะอะไรเพราะว่าชาวบ้านเขารู้สึกไม่สบายใจ
เพราะมีคนเสียชีวิตเจ็ดรายในรอบหนึ่งถึงสองเดือนที่ผ่านมา
ผู้ชายแต่ละคนก็ไม่ได้มีประวัติการเจ็บป่วยเขาว่าอย่างนั้น
อันนี้คือการป้องกันเบื้องต้นของชาวบ้านเขา

ให้นำด้ายข้อมือมาผูกที่ข้อมือเป็นด้ายแดง

ใช่เหมือนกับว่าเป็นผู้หญิงนะทาเล็บแดงอย่าเอาไปเลย

แบบนั้นตามความเชื่อของชาวบ้าน
ไม่เพียงเท่านี้คุณผู้ชมยังมีพิธีกรรมต่อ
ก็คือว่าจะมีการนำหยวกกล้วยมาทำเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ
แล้วก็เอาดินน้ำมันมาปั้นเป็นรูปคล้ายกับคนนะคะ
พร้อมกับมีเครื่องเส้นไหว้ต่างเอามาใส่ในกระทงนี้นะคะ

จะเอาหยวกกล้วยและรูปปั้น
ซึ่งถือว่าเป็นตัวไทยตัวตายตัวแทนของคนเนี่ย

ทำพิธีส่งวิญญาณผีแม่ม่าย
รวมถึงบรรดาพูดผีต่างที่มาคอยรังความนั่นเอง
คุณผู้ชมเรื่องนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
เป็นเรื่องที่อยู่คู่กับชาวบ้านมาเนิ่นนาน
ไม่ใช่แค่ชาวบ้านในพื้นที่บ้านทุ่งกง

ก็ได้ยินได้ฟังเรื่องราวเหล่านี้เหมือนกัน
ก็เป็นความเชื่อเป็นความเข้าใจ
เป็นวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เขาเชื่อสือแบบนี้

อย่างน้อยเนี่ยมันก็ทำให้สบายใจมากขึ้นนะคะคุณผู้ชม

ก็คงจะต้องไปพึ่งโรงหมอ
ไปหาหมอตรวจสุขภาพกันดูไหม
หรือหน่วยงานทางสาธารณสุขลงพื้นที่มาดูประชาชนหน่อยนะคะ
ก็ให้มันคู่กันไปแบบนี้
ออกข่าวไปแล้วนะทางหน่วยงานเขาอาจจะลงพื้นที่แล้วแหละ
ตอนนี้น่าจะคาดว่ากำลังลงพื้นที่ดูแลความสะอาด
สาธารณสุขในหมู่บ้านในชุมชนว่ามันมีโรคอะไรหรือเปล่า
หรือว่าชาวบ้านแถวนั้นเขามีโรคอะไรที่เป็นโรคประจำตัวกันอยู่แล้วบ้าง
ค่ะก็สบายใจหายห่วงไปสำหรับชาวบ้านในพื้นที่แห่งนี้
ส่วนคุณชนะก็ไม่ต้องตกใจดิฉันแขวนไว้แล้ว
แขวนเสื้อไว้แล้วแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่มีอะไรดีขึ้น

แหมามาจับผีแม่ม่าย